กิจการค้นหาผู้สูญหาย สิบสาม ชีวิตของหน่วยซิลและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายยังคงปฏิบัติภารกิจอย่างต่อเนื่องที่ถ้ำหลวงนะคะ
ขณะทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ลงพื้นที่ติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่
ส่วนพ่อแม่ผู้ปกครองค่ะยังคงปักหลักรอดูการทำงานของเจ้าหน้าที่อย่างมีความหวังค่ะ
ไปติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณระวีการแก้ววิจิตรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานบรรยากาศล่าสุดเข้ามาค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะดิฉันก็ยังเกาะติดภารกิจการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะ
ในการค้นหาเด็กนักฟุตบอลนะคะสิบสองคนแล้วก็โค้ดเอกอีกหนึ่งคนนะคะ
หลังจากที่หายไป ภายในถ้ำหลวงนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะระยะเวลาก็นานกว่าหกสิบแปดชั่วโมงแล้วนะคะ
ซึ่งบริเวณด้านหลังของดิฉันค่ะก็เป็นเต็นท์ของผู้ปกครองนะคะรวมถึงพ่อแม่ของเด็กนะคะ
จะเห็นว่าบรรยากาศด้านในค่ะคุณผู้ชมทุกคนนะคะยังอยู่ในความรู้สึกที่กังวลนะคะแล้วก็
เอ่อรอลุ้นนะคะว่า เจ้าหน้าที่จะดำเนินการแล้วก็ค้นหาเด็กๆแล้วก็ช่วยเหลือให้ออกมาได้อย่างปลอดภัยได้ยังไงนะคะ
ซึ่งทางด้านซ้ายมือของดิฉันนะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าระหว่างที่พ่อแม่ของเด็กนะคะ
รอคอยคำตอบจากเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านในนะคะก็มีเจ้าหน้าที่ของทางพัฒนาสังคมนะคะ
ในพื้นที่นะคะได้เดินทางมาดูแลแล้วก็ให้กำลังใจผู้ปกครองรวมถึงพ่อแม่ของเด็กนะคะ
เพื่อที่จะไม่ให้เขาเกิดความเครียดแล้วก็ไม่กังวลนะคะขณะเดียวกันค่ะทีมข่าวนะคะก็ได้มาเจอกับสำนักข่าวในต่างประเทศค่ะ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะคะที่สำนักข่าวต่างประเทศให้ความสนใจกับประเด็นข่าวนี้นะคะ
ในการเกาะติดภารกิจของเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะค้นหาเด็กทั้งสิบสองคนแล้วก็โค้ชอีกหนึ่งคนด้วยค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเขานะคะว่าทำไมเขาถึงเดินทางมาทำข่าวในประเด็นนี้กันค่ะ
มาจากสำนักข่าวต่างประเทศที่ไหนคะ มาเอ่อเรามาจากเอเชียรีพอร์ตค่ะ
แต่ว่าวันนี้เรามาทำงานให้ วี โอ เอ ค่ะ เท่าที่เราดูบรรยากาศแล้วเนี่ยค่ะ
คืออยากจะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่จะไปเข้าไปช่วยเหลือเด็กแล้วก็เห็นญาติญาติแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ในตัวแทนของสื่อต่างประเทศนะคะ ก็รู้สึกเศร้าค่ะที่ว่า มันก็หลายวันแล้วแล้วลูกเขาก็ยังไม่ได้ออกมาเลยเขาคงจะเสียใจแย่เลย
เขาคงจะเสียใจแย่อยากจะพูดอะไรกับครอบครัวแล้วก็รวมถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่ไหมค่ะ
กับสื่อต่างประเทศก็จะเห็นเลยนะคะว่าเขายังให้ความสนใจกับประเด็นข่าวนี้นะคะรวมไปถึงให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกหน่วย
นะคะที่เข้าไปช่วยเหลือเด็กๆแล้วก็ ยังชื่นชมนะคะที่เจ้าหน้าที่ได้
ร่วมกันนะคะ ในการทำภารกิจนี้
เพื่อที่จะให้สำเร็จนะคะนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่นี่ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ยังคงเกาะติดสถานการณ์ในการ ทำงานของเจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่องนะคะ
ซึ่งด้านในขณะนี้นะคะก็มีรายงานว่า
ทางหน่วยซิลนะคะทั้งแปดนายนะคะที่จะต้องดำน้ำ
เพื่อที่จะผ่านไปในจุดสุดท้ายหลังจากเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ก็ได้เริ่มดำเนินการแล้วก็ปฏิบัติการแล้วนะคะ
ส่วนบรรยากาศนะคะสภาพในพื้นที่โดยรอบนะคะ
ก็จะเห็นว่าฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ซึ่งเราก็ยังคงต้องรอดูกันค่ะว่าจะมีปริมาณฝนที่ตกลงมามากกว่านี้อีกไหมนะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าตกลงมามากกว่านี้นะคะ
ก็อาจจะทำให้เป็นอุปสรรคต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่ค่ะ
ซึ่งความคืบหน้าถ้ามีล่าสุดนะคะเราก็จะรายงานกลับไปยังสถานีอีกครั้งค่ะ
ระวิการแก้วิจิตรายงานจากจังหวัดเชียงรายค่ะ